มาตรการสำคัญก็คือร้านอาหารต่าง
ขายได้แต่ห้ามนั่งนะคะแต่ว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
บอกว่าร้านข้างก็มีร้านอาหารตามสั่งเหมือนเธอเลย
แต่มีคนนั่งรับประทานอาหารอยู่ในนั้น
เธอก็เลยควักโทรศัพท์มือถือถ่ายขึ้นมา
เอาขึ้นมาถ่ายเหตุการณ์นี้ไว้จนเกิดการโต้เถียงกันทะเลาะกัน

ดูนะ เวลากินอะ ไปตอบในเฟซบุ๊กบอกกินไม่ได้ แล้วร้านอื่นเขาทำยังไงทำให้มันเหมือนเหมือนกันดิ ไม่มันมันขึ้นอยู่กับตัวเองว่าทำกับข้าวอร่อยไม่อร่อย มันไม่เกี่ยวกับอร่อยไม่อร่อยหนูอยู่ได้ไม่ใช่ว่าหนูขายไม่ได้ สมองมึงอะดิไม่ดีอะ

เออแต่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเห็นว่าร้านข้างอะ
มันเป็นร้านอาหารตามสั่งเหมือนกันเลยแต่มีคนนั่งกินอยู่ในร้าน
มันเหมือนมีสองเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันเนอะ
เรื่องของร้านอาหารแย่งลูกค้ากันกับเรื่องของให้นั่งกับไม่ให้นั่ง
เออก็แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ยืนยันนะว่า

เอาคลิปนี้มาแชร์
เป็นคลิปขณะที่มีคนโตเถียงกัน
ก็คือเจ้าของร้านอาหารตามสั่งซึ่งร้านมันอยู่ติดกัน
ร้านที่ผู้หญิงคนนี้ไปถ่าย
ถูกระบุว่าเป็นร้านอาหารของลูกชายผู้ใหญ่บ้าน

หลังปล่อยให้ลูกค้าสามคนเข้ามาสั่งอาหาร
สั่งอาหารไม่พอไม่ได้เอากลับไปกินบ้านสิครับ
เป็นเรื่องเพราะว่าให้เข้ามานั่งกินในร้าน

เขาประกาศไม่ให้นั่งกินที่ร้าน

ลูกค้าขับออกจากร้านไปจอดกินร้านนี้

ร้านอาหารของคนถ่ายคลิปทำไม่อร่อย

มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของให้นั่งกินในร้านหรือไม่ให้นั่งกิน

ประมาณว่าร้านคนที่ถ่ายทำไม่อร่อยก็โตเถียงกัน

อารมณ์ก็ค่อนข้างขึ้นไปเรื่อยนี่นะคะ
ตามคลิปหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไป

โดยเฉพาะการให้ลูกค้ามานั่งกินในร้าน
เอาจริงนะตอนนี้ใครก็รู้แหละว่ามันผิดนะ
มันผิดพรกรฉุกเฉินมันผิดกฎหมาย
ก็เลยอยากให้หน่วยงานในพื้นที่ลงไปตรวจสอบให้หน่อย
จากการตรวจสอบค่ะทราบว่าร้านอาหารดังกล่าวที่ให้คนนั่งเนี่ยนะ
อยู่ในพื้นที่บ้านห้วยชันหมู่ที่สี่ตำบลสะประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของชื่อว่านายพีรวิทย์บุญสม
เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านห้วยชันนี่แหละ
ชี้แจงด้วยนะเราก็ไปเจอเขาชี้แจง
ตอนเกิดเหตุมีลูกค้าสามคนเดินเข้ามาในร้าน

จู่ผู้หญิงคนดังกล่าวคือคนที่ถ่ายคลิป
เข้ามาต่อว่าแล้วก็มาถ่ายคลิป
กล่าวหาว่าให้ลูกค้ามานั่งกินในร้าน
ทั้งที่เขานั่งรออาหารที่กำลังสั่งเขายังไม่ได้กิน
เจ้าของร้านบอกแบบนี้บอกว่าเขายังไม่ได้กินนะ
เขาสั่งแล้วเขาก็มานั่งรอในร้าน
ยืนยันแบบนี้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ที่ร้านคือให้นั่งได้ ถ้าไม่นั่งก็จะจะให้เขายืนรอยังไงล่ะครับ ร้านเนาะ เขานั่งเขายังไม่ได้สั่งอาหารเลย มาถึงปุ๊บ
เนี่ยลูกค้าเนี่ยมาจาก ร้านหนูเนี่ยหนูไม่ให้นั่ง
แล้วเขามานั่งนี้ได้ไงเขายังไม่ได้สั่งอาหารเลย
ผมก็ยังไม่ได้รับออเดอร์เลยผมก็ยังไม่รู้เลย
เขาก็ไปยืนอยู่นู่นผมไปยืนอยู่นู่น

ผมยกมือไหว้เลยบอกขอโทษด้วยนะพี่

อืม แล้วที่ว่าผู้ช่วยมานี่มาทำอะไร นี่
ชาวบ้านประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละมานั่ง
ผมมีพยานพร้อมถ้าผมให้นั่งกินที่ร้านนะ

เจ้าของร้านคนที่ถ่ายคลิปที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวสุพรรษางามนิน

เปิดเผยว่าตัวเองเปิดร้านขายข้าวแกงอยู่คนละฝั่ง
กับร้านที่เธอไปถ่ายว่ามีคนนั่งอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ

เอาเอกสารแบบสำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด
เก้า ไปส่งให้กับผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปแต่เอาเอกสารไปส่งให้เขา
แต่ไปพบลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
ที่แวะถามเพื่อขอนั่งกินที่ร้านของตนเอง
ตัวเองไม่อนุญาต
ก็เลยขับรถออกมาที่ร้านของลูกผู้ใหญ่บ้าน

ก็เลยกลัวว่าเขาจะไปนั่งรับประทานอาหาร

สรุปคือยังไม่ได้เห็นภาพในการกินอาหารเนอะ
แค่ไปนั่งแล้วก็กำลังจะสั่ง
อะไรประมาณนั้นแล้วก็เกิดเป็นภาพในคลิปขึ้นมาพอดี
แล้วกลุ่มลูกค้านั้นคือมาร้านของผู้หญิงคนนี้ก่อน